การเคลือบโอ่งจะใช้น้ำเคลือบขี้เถ้า ซึ่งน้ำเคลือบขี้เถ้านี้เป็นการเคลือบที่ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติมาช่วยโดยจะมีส่วนผสมหลักคือดินเลน ขี้เถ้า และมีส่วนผสมเพิ่มเติมคือผงสี วิธีการเคลือบก็จะใช้น้ำเคลือบเท
ราดให้ทั่วตลอดทั้งโอ่งแล้วจึงนำไปผึ่งลมทิ้งไว้หนึ่งคืน
จะช่วยทำให้โอ่งมีสภาพคงทนเพราะช่วยสมานรอยต่างๆของเนื้อดินให้ติดสนิท
และยังทำให้เกิดความสวยงามกับผิวของโอ่ง
เมื่อเคลือบโอ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเตรียมนำเข้าเตาเผาในขั้นตอนต่อไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน